อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับรถแท็กซี่คันหนึ่งค่ะ
คือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็แตกตื่นนะ
คือไฟมันลุกท่วมรถแท็กซี่
แล้วก็มีคนขับรถแท็กซี่คืออยู่ตรงนั้นด้วย

ใช่ค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ก่อนนะคะ

ว้ายเอาเสีย
นี่แหละครับทุกคนตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าเกิดขึ้นหน้าห้างบิ๊กซีของสมุทรสาคร
ตรงลานจอดรถเลยแล้วคุณคิดดูนอกจากไฟลุกไหม้รถแท็กซี่แล้วเห็นไหมฮะ
ภาพที่เราต้องเบลอไว้ข้างรถแท็กซี่ก็คือคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ย
ออกมากลิ้งอยู่นอกรถไฟลุกติดตัวเลยนะฮะ
มีคนพยายามช่วยดับไฟตัวของคุณลุงนะครับ
เสียงกรี๊ดที่คุณผู้ชมได้ยินคือเป็นเสียงของภรรยาของคุณลุงนะคะ

พลเมืองดีเขาก็สามารถถ่ายภาพนี้ได้
จุดตรงนี้เนี่ยจุดที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่ามันอยู่หน้าบิ๊กซีเลยค่ะ

แล้วก็เลยกลัวไงว่าพอไฟมันติดแท็กซี่สีเหลืองคันนี้
มันลามไปที่คันอื่นที่อยู่ใกล้ด้วย
ก็ต้องเร่งกันดับไฟทีนี้พอดับไฟได้แล้วเนี่ย
ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครก็ไปตรวจสอบค่ะ
รถแท็กซี่สีเหลืองคันนี้โดนไฟไหม้ทั้งคันเลยนะคะ
แล้วคนขับเนี่ยสภาพคือโดนไฟลวกทั้งตัว
อาการตอนนั้นนะคุณผู้ชมคือยังสาหัส

ก็คือคุณลุงสมชายบรรลุดีอายุหกสิบปี

กลิ่นน้ำมันคุณผู้ชมมันคละคลุ้งไปทั่วรถหมดเลย

แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่รวมถึงเพื่อนที่อยู่ในคิวรถแท็กซี่เนี่ย
ก็ตกออกตกใจแล้วก็คาดการณ์ไปว่า
หรือว่าภายในรถมันจะเกิดระเบิดจากก๊าซ
หรือสองเป็นการจุดไฟเผา
ฆ่าตัวตายของคุณลุงท่านนี้นะครับ
เพราะว่าบอกว่ามีการราดน้ำมันด้วย
ทีนี้ก็เลยต้องไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

จอดรถคุยกับคนขับแท็กซี่คนอื่นแถวนี้
คุยกันอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง
จากนั้นลุงสมชายก็ขึ้นแท็กซี่คันนี้ค่ะ

แล้วมันก็เกิดเพลิงไหม้แบบนี้
ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามเพื่อนแท็กซี่ด้วยกันว่าเอ๊ะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าลุงสมชายเนี่ย
กับพวกพ้อง ตอนแรกถูกมองว่าเป็นปัญหาในคิวรถ
เป็นปัญหามาเฟียหรือเปล่า

เพราะว่าเพื่อนแท็กซี่ด้วยกันก็บอกไม่
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกลุ่มแท็กซี่นี่
ทีนี้ภรรยาของคุณลุงสมชายบอก
บอกว่าสามีเนี่ยเป็นคนขี้น้อยใจอะค่ะ
หลังสามีจะมาบ่นเรื่องสุขภาพ
แล้วสามีเคยมาบ่นกับภรรยาว่าอยากตาย
แล้วก็พูดด้วยนะว่าฉันไม่กลัวตายหรอก

มันผ่านความตายมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว

จะเป็นเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องเพื่อนร่วมงานหรืออย่างไร
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดค่ะ
เช้าวันนี้เนี่ยนะคะคุณลุงสมชายเสียชีวิตแล้วนะคะ
ช่วงเจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมา
ผู้กำกับสพเมืองสมุทรสาครก็ได้บอกถึงสาเหตุ
ว่าการก่อเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
ตำรวจบอกนะบอกไม่เกี่ยวข้องกับพวกอิทธิพล
เกี่ยวกับมาเฟียในคิวรถแท็กซี่เลย
แต่ทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความน้อยใจของคุณลุงสมชายเอง
ก็เลยคิดสั้นแล้วตอนที่ไปตรวจดูในรถ
อย่างที่บอกว่าตอนแรกพอดับไฟได้
ในรถมีกลิ่นน้ำมันคละคลุ้งใช่ไหม
พอไปตรวจดูในรถปรากฏว่ามีขวดน้ำมันที่เหลืออยู่

ยังเจอไฟแชคอยู่ในมือของคุณลุงอยู่เลย
แต่ทีนี้จากการไปพูดคุยกับเพื่อนสนิทของคุณลุงสมชายนะ

เคยมีปัญหาน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับเรื่องของการขับแท็กซี่นี่แหละ
เพราะว่าคุณลุงสมชายค่อนข้างจะเชื่อเพื่อนคนนี้
เพื่อนคนนี้คือนายป่วนสังสวาสอายุหกสิบเอ็ดปีก็สนิทกันที่สุดนะคะ
อายุเนี่ยไล่ๆกันไงคุณลุงสมชายหกสิบเพื่อนคุณลุงป่วนเนี่ยอายุหกสิบ
แล้วก็ยังเล่าให้ฟังด้วยนะคะบอกว่าเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว
คุณลุงสมชายยกเสื้อคิวแท็กซี่ให้กับคุณลุงป่วนสามตัว
แล้วก็บอกกับลุงป่วนนะบอกว่ากูให้มึง
เพราะกูจะไม่ขับแท็กซี่แล้วบอกแบบนี้
ทีนี้เพื่อนอะลุงป่วนนะคะก็เอาเสื้อที่ลุงสมชายให้เนี่ย
ใส่ทุกวันเลยคือเลาะชื่อลุงสมชายออก
แล้วเอาป้ายชื่อลุงลุงป่วงลุงป่วนเนี่ยนะคะมาติด
ก็มีการเอาเสื้อมาปักทับไว้
ทีนี้หลังจากวันนั้นเนี่ยค่ะลุงสมชายก็จะบอกเสมอเลย
บอกอยากตายทำให้ตายที
วิธีไหนทำให้ตายแบบง่ายบ้าง
ทีนี้พอลุงป่วนรู้ว่าเพื่อนตายจริงแบบนี้
ก็เสียใจค่ะแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณเพื่อนไปดีนะคะ
ส่วนเสื้อสามตัวที่ลุงสมชายยกให้
ป่วนบอกว่าเดี๋ยวจะใส่ขับแท็กซี่ต่อไป
เพราะว่าสิ่งที่ลุงสมชายให้มา
มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่แสดงความรัก
ความเป็นเพื่อนระหว่างเพื่อนร่วมอาชีพนะคะ